ผู้ชายคนนี้อายุเพียงแค่สิบห้าครับถูกทำร้ายร่างกาย
หน้าร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่ภายในปั๊มน้ำมัน
สงสัยว่าจะเป็นปมหึงหวงแหละฮะ
คือรักแรงหึงแรงหวงแรง
โดนเย็บไปสิบกว่าเข็มดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คือเหตุการณ์นี้นะครับก็เห็นภาพค่อนข้างจะชัดนะ
มอเตอร์ไซค์สองคันขี่มามีคนเขานั่งอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย
มาประมาณสักสิบคนจอดเสร็จปั๊บลงมาชี้หน้าปุ๊บแล้วเปิดฉากเลยฮะ ค่ะโอ้โห
ถีบเสร็จแล้วเตะต่อยแล้วก็ลุมตีกันนัวกันอยู่แบบนี้ฮะ

กลุ่มของวัยรุ่นเดิมเนี่ยมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเห็นไหม
จะมีน้องผู้หญิงบางคนผมยาวคือเลิกลักเลิกลากทำตัวไม่ถูก
คือเขาตีกันเขาเตะกันอยู่ตรงจุดนั้น
จะเข้าไปห้ามก็กลัวถูกลุกหลงด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภองาวจังหวัดลำปางครับ
เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาช่วงกลางคืนละ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นแม่ของคนเจ็บ
แม่บอกเลยเห็นแบบนี้คนเป็นแม่เนี่ยเจ็บยิ่งกว่า
เห็นลูกเจ็บแม่เจ็บยิ่งกว่าครับ
ลูกชายไปเที่ยวแล้วโดนวัยรุ่นบ้านบ่อห้อสิบกว่าคนรุมทำร้าย
หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็อยู่ในปั๊มตรงจุดนี้เจ็บสาหัส
อยู่ที่โรงพยาบาลคุณหมอต้องเย็บแผลสิบกว่าเข็ม

แม่ต้องการเอาผิดกลุ่มคนก่อเหตุถึงที่สุด

หลายคนเข้าเห็นคลิปนี้แล้วเห็นโพสต์ของคุณแม่แล้วบอกเลยว่าคุณแม่อย่ายอมนะ

บ้านเมืองมีกฎหมายมีขื่อมีแปรนะ
แล้วนอกจากนี้เขากลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

และเขาบอกอีกว่าเมืองงาวไม่ได้กว้างเหมือนกับเมืองใหญ่
เดี๋ยวไปมาขี่รถสวนกันเดินสวนกันก็อาจจะเจอกันอีก

ก็ต้องมีการจัดการปราบปรามให้เด็ดขาด
เราลงพื้นที่ไปเจอกับน้องผู้ชายอายุสิบห้าที่บาดเจ็บนะครับ

ยังปิดผ้าก๊อสอยู่เลยอะ นี่นี่
เจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยกลับมาจากเที่ยวงานในตัวอำเภอกับแฟน
มาเจอกลุ่มวัยรุ่นดักทางเอาไว้ก็เลยเลี่ยงไปใช้เส้นทางที่ผ่านปั๊มเมื่อกี้นี้

ตามที่เราเห็นภาพขึ้นคู่ขนานเนี่ยนะฮะ
ฝั่งคนก่อเหตุก็ยังจะขี่รถตามมาแล้วลงมือทำร้ายเหมือนในคลิป
ไม่ใช่แค่เตะและต่อยโดยใช้มือและเท้านะครับ

ใช้สนับมือชกต่อยเขาจนบาดเจ็บหัวร้างข้างแตกเนี่ยแหละฮะ
ถามว่าเอาแล้วรู้จักกันมาก่อนไหมกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุนั่นน่ะ ค่ะ
น้องคนเจ็บบอกว่ารู้จักแค่บางคน
แต่บางคนนะไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยมีเรื่องไม่เคยคุยมาก่อน
ก็มาผสมโรงกับเขาด้วยสงสัยจะเป็นปัญหาเรื่องหึงห่วงหรือเปล่า
ฟังคนเจ็บครับ เขามากันกี่คน ตอนแรกก็ไปเที่ยวงานครับ แล้วก็งานจบกำลังจะกลับครับ แล้วเขาก็มาดักอีกทางหนึ่งก็หลีกเลี่ยงเส้นทางก็ไปทางปั๊มครับ คือเรามีปัญหากันก่อนหน้าหรือว่าในงานฮะ ไม่ไม่มีแล้วครับเขาน่า
แจ้งความแล้วที่โรงพักสภ.งาวตำรวจกำลังเร่งตามตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็วครับ
มีแต่เรื่องข่าวความรุนแรงนะคะตีกันอะไรกันบ้างก็ไม่รู้เนอะ